คือชาวบ้านเขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ามีคนเนี่ย

เสียงดังสนั่นเปิดเครื่องเสียงอะไรต่างนานาเหล่านี้

ในการห้ามปรามในการไปแจ้ง
และตำรวจโอ้โหถูกกลุ่มคนเมาเนี่ย

แถมเงื้อมือจะชกอะไรอีกด้วยนะฮะ

บอกว่าโอ้โหช่วยเห็นใจตำรวจหน่อย

ตำรวจชั้นผู้น้อยเขาก็น้อยใจเป็นเหมือนกันนะครับ
ให้ดูคลิปเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะ

ตำรวจชั้นผู้น้อยที่ออกปฏิบัติหน้าที่

แล้วก็น้อยใจอีกเรื่องหนึ่ง
ก็คือกำลังใจจากนายก็ยังไม่มีเหมือนกัน

จริงแล้วคลิปนี้ความยาวเกือบสิบนาที
ที่ทางเพจพระจันทร์ลายกระต่ายนำมาโพสต์ไว้นะฮะ
เป็นเหตุการณ์ที่สิบตำรวจตรีวัชรินผ่องแพ่ว
แล้วก็สิบตำรวจตรีชานรงค์เดิมพงพันธ
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปรับปรามสนลุมพินีนะครับ

เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคมเวลาประมาณ สามทุ่มครึ่ง
ขณะปฏิบัติหน้าที่ออกตรวจพื้นที่รับผิดชอบนะครับ
เมื่อมาถึงบริเวณทางแยกซอยร่วมฤดีกับซอยโปโลสี่
พบกลุ่มคนประมาณ ห้าถึงหก คนนะฮะ
กำลังจับกลุ่มดื่มสุราเปิดเพลงเสียงดัง
เมื่อกี้เราได้ยินเสียงเพลงด้วยใช่ไหม ทีนี้ครับใช่ค่ะ
ตำรวจก็ต้องเข้ามาว่ากล่าวตักเตือนแล้วฮะ
เพื่อให้กลุ่มคนดังกล่าวลดเสียงดังลง
แต่กลุ่มบุคคลดังกล่าวไม่ยอมลดเสียงลงนะฮะ
เข้ามาพูดจาท้าทายมึงกู
ถ้อยคำหยาบคายท้าตำรวจถอดชุดมาต่อยกันเลยนะฮะ
จากนั้นกลุ่มบุคคลดังกล่าวแต่ละคนอยู่ในอาการมึนเมาครับ
ก็เดินเข้ามาในลักษณะโอ้โหประชิดตัวนะฮะ

ตำรวจทั้งสองนายก็กลัวเรื่องจะบานปลาย

ร้อยเวรมาถึงก็มีการพูดคุยเจรจา
จึงทำให้กลุ่มบุคคลดังกล่าวแยกย้ายกันไปนะครับ
นอกจากนี้เพจที่นำเรื่องราวมาโพสต์ยังระบุอีกนะครับว่า
ตำรวจทั้งสองนายน้อยใจคุณที่เกิดเรื่องขึ้น
แต่นายไม่สนใจห่วงแต่งานนโยบาย
สารวัตรปราบปรามที่เข้าเวรผลัดนั้นรู้ว่าเกิดเหตุ

ออกเวรขึ้นนอนห้องเลยขึ้นห้องนอนเลย
ขวัญและกำลังใจจากนายยังไม่มี
ต่อไปใครมันจะอยากทำงาน

สะท้อนหลายอย่างนะ สะท้อนว่าตอนนี้ประชาชนก็ไม่กลัวตำรวจแล้ว ใช่ค่ะ
สะท้อนว่าตำรวจเขาทำหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้องตรงไปตรงมา
แต่ไม่ได้รับกำลังใจ
สามสะท้อนไปถึงนายเลยฮะนายไม่เข้าใจ
ครับ วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะฮะได้โทรศัพท์ไปสอบถาม
พันธ์ตำรวจเอกนิมิตรนูโพนทองภูมิกับการสนลุมพินี
ในฐานะผู้บังคับบัญชาของสิบตำรวจทั้งสองนายเนี่ยนะครับ
รับการเปิดเผยบอกว่าผมเองก็ทราบเรื่อง

ตอนนี้ได้มีการเรียกตำรวจทั้งสองนายมาสอบถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
โดยให้ตำรวจทั้งสองนายแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
กับพนักงานสอบสวนแล้วก็ให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่เกิดเหตุ
หาตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดี
กรณีในคลิปนี้ก่อน ขณะนี้คุมตัวผู้กระทำผิดมาที่สนลุมพินีแล้วนะครับ ใช่
แจ้งสามข้อหาแล้วฮะดูหมินเจ้าพนักงาน
ข้อหาทำให้เกิดเสียงหรือกระทำความอื้ออึงโดยไม่มีเหตุอันควร
จนทำให้ประชาชนตกใจหรือเดือดร้อน
และข้อหาฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน
จากการสอบสวนผู้กระทำผิดสารภาพนะครับว่าที่ก่อเหตุไปเพราะความเมา
แล้วก็อยากจะขอโทษตำรวจทั้งสองนาย
ที่ตนพูดจาไม่ดีใส่นะครับ
ในส่วนของการเยียวยาจิตใจผู้ใต้บังคับบัญชา

ภูมิกับการสอนอลุมพินีบอกว่า
หลังจากนี้จะมีการเพิ่มการสื่อสารภายในองค์กรให้มากขึ้น
ยืนยันพร้อมรับฟังทุกปัญหาของลูกน้อง
ออกไปเจออะไรมาบ้างมาบอกมากล่าวกัน

ถามถ่ายสารทุกข์สุขดิบห่วงใย
จากเรื่องของการทำงานแล้วก็รวมถึงชีวิตส่วนตัวด้วย
ใช่ฮะต้องดูแลใจกันด้วยนะฮะ
สำหรับนายกับลูกน้องสำหรับวงการตำรวจนะฮะ